เป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อทำการลากจูงเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ไปทำพิธียังกรมอู่ทหารเรือนะครับ
เพื่อเป็นการซักซ้อมและประดับตกแต่งเตรียมพร้อมในการใช้ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมนี้ครับ
พลเรือเอกรือชัยรุดดิตนะครับผู้บัญชาการทหารเรือ
เป็นประธานในพิธีบวงสวงพระภูมิเจ้าที่พิธีสงฆ์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
เรือพระราชพิธีโดยพระสงฆ์ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์
ให้เจ้าหน้าที่และกำลังพลฝีภายเพื่อความเป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจ
จากนั้นถือเลิกเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีบวงสวงแม่ย่านางเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
พนักงานอ่านองค์การ ผู้บัญชาการทหารเรือเจิมเรือปิดทอง
ผูกผ้าสีคล้องพวงมาลัยและโปรยข้าวตอกดอกไม้
นาฏศิลป์สำนักการสังฆีตรำถวายชุดพระคเนศประธานพร
เพื่อขอบรมีแห่งพระองค์ดนให้เกิดความสิริมงคลในการทำกิจกรรมงานต่าง

บวงสวงพระภูมิเจ้าที่ถือเป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันต่อมา
รวมทั้งการบวงสวงแม่ย่านางเรือเป็นพิธีที่ชามเรือปฏิบัติกันต่อ
ในการก่อนที่จะออกเรือทุกครั้งหรือการนำเรือไปใช้งานเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยจะขอให้แม่ย่านางเรือคุ้มครองป้องกันอันตรายทั้งปวงที่เกิดแก่เรือ
ในวันนี้เวลาเก้านาฬิกาสิบนาทีกองทัพเรือจะลากจูงเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีไปยังกรมอู่ทหารเรือ
อู่หมายเลขหนึ่งระยะทางประมาณสามกิโลเมตร
ขณะลากจูงจะมีกำลังพลฝีภาย หกสิบแปด นายนั่งประจำเรือ
และเพื่อความเรียบร้อยกรมเจ้าท่าจะปิดการจราจรทางน้ำเป็นการชั่วคราว
ช่วงเหนือครองบางกอกน้อยจนไปถึงหอประชุมกองทัพเรือ
ตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีไปจนเสร็จภารกิจในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที
กองทัพเรือในฐานะคณะอนุกรรมการฝ่ายจัดขบวนเรือพระยุหายาตราทางชลมาก
ได้เตรียมการจัดเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เทียบท่ามราชวรดิต
ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม สองพันห้า